จากกรณีที่ไปพบศพฝาแฝดมานพมานนท์เนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ตำรวจสืบจากศพก่อนนะเพราะว่าศพที่พบมีรอยไหม้ตามร่างกาย

หลังจากนั้นก็สืบย้อนไปถึงพฤติกรรมของฝาแฝดสองคนนี้อีกนะคะ
แล้วฝาแฝดสองคนนี้มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย
มักจะเข้าไปขโมยมะนาวรวมถึงพืชผลทางการเกษตรของเพื่อนบ้านบ่อยครั้ง
สืบจากตรงนี้แหละไปเจอว่ามีสวนมะนาวที่หนึ่ง
เขาล้อมรั้วลักษณะเป็นรั้วไฟฟ้าเอาไว้
ก็เลยคาดว่าตอนแรกคาดก่อนนะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ถูกไฟฟ้าช็อตตรงนี้หรือเปล่า
แล้วเจ้าของสวนเอาศพไปทิ้ง
เป็นการอำพรางคดีสืบไปสืบมาสรุปแล้วข้อมูลนี้
จริงนะคะตำรวจไปตามจับกลุ่มเจ้าของสวนมะนาวแล้วค่ะ

จากการสอบสวนตำรวจเชื่อว่า
ข้อมูลอย่างที่บอกไปค่ะเชื่อว่าทั้งคู่ออกไปขโมยพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ไปพบกับนายหมัดยูสูบชัยสุโขอายุห้าสิบห้าปี
ข้าราชการครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปากพยูน
และเป็นเจ้าของสวนมะนาวสิบไร่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูน
ภายในสวนพบบ้านหลังเล็กมีไว้สำหรับคนดูแลสวน
อีกทั้งพบการล้อมรั้วเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าเอาไว้
ถ้ามีคนเดินไปชนเดินไปใกล้สายไฟนี้
จะได้รับอันตรายถึงขั้นไม่บาดเจ็บก็เสียชีวิต
ตำรวจเชิญตัวเจ้าของสวนและคนดูแลสวน
ก็คือนายนิคมชัยสุโขพี่ชายไปสอบปากคำอย่างละเอียด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงพร้อมด้วย
สูบพร้อมหลักฐานเป็นกระมังผสมปูนใบใหญ่สายไฟฟ้าและรถยนต์กระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนพัทธลุง
ซึ่งรถคันนี้เป็นคันที่ใช้บรรทุกศพสองพี่น้องฝาแฝดไปทิ้ง
ซึ่งปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดของตำรวจที่เขาไปตรวจสอบมาได้ค่ะ
สอบสวนเบื้องต้น เจ้าของสวน อ้างว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยมะนาวในสวน
เกือบทุกคืนตัวเองก็เลยเอาสายไฟฟ้ามาดักคนร้ายภายในสวน
โดยไม่ได้คิดว่าจะทำให้ขโมยที่เข้ามาขโมยมะนาวเนี่ย
ถูกไฟฟ้าช็อตจนถึงขั้นเสียชีวิตถึงสองคน
ช่วงนั้นพอไปเห็นว่ามีคนเสียชีวิตสองคนตกใจกลัวค่ะ
จะเอาศพไปทิ้งเพื่อปกปิดความผิดและบอกว่าตัวเองทำคนเดียว
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะว่านายหมัดยูสุบลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่และเสียชีวิตถึงสองคน
ตำรวจจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้าย
ที่อาจจะมีคนร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่นะคะด้านขวาคนที่สวมเสื้อลายสก๊อตนี่คือนายหมัดยูสูบชัยสุโข
เป็นเจ้าของสวนซึ่งกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เป็นข้าราชการครูค่ะ
มาสอนในโรงเรียนดังกล่าวก็คือในพื้นที่เนี่ยเดือนเมษายน
ปี หกสอง ที่ผ่านมานี่เองก็คือปีนี้ ซึ่งเป็นคนที่ให้ความสนใจและทุ่มเทในการเรียนการสอน
การจัดการเรียนการสอนแล้วก็มุ่งมั่นหารายได้เสริมให้กับครอบครัว
ด้วยการจัดทำไร่นาสวนผสมในพื้นที่ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่ก็มาถูกคนร้ายเข้าไปขโมยมะนาวและผลผลิตในสวนเป็นประจำ
โดยก่อนหน้าเจ้าตัวเคยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ปากพยูนมาแล้วหนึ่งครั้ง
ว่ามีคนชอบเข้ามาขโมยทรัพย์สินอยู่ภายในสวนของตัวเอง
แต่ว่าสรุปสุดท้ายตัวเองก็กลายเป็นผู้ต้องหาเพราะว่าเอารั้วไฟฟ้าไปล้อมส่วนของตัวเอง
สองพี่น้องเขาเข้ามาขโมยและถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตค่ะ